ส่วนเรื่องนี้คนที่เป็นเจ้าของห้องหอพักเนี่ยเขาอุตส่าห์ใจดี
เขาเห็นว่ามีชายหญิงคู่นึงอุ้มลูกมาก็ให้เปิดห้องเช่า
ปรากฏว่า พอไปที่ห้องแล้วเปิดประตูเข้าไป สภาพเป็นแบบนี้เลยอะ ค่ะ
วางทิ้งไว้เละเทะเลยคุณผู้ชมฮะบน เตียงบนพื้นเนี่ยเปิดไปเจ้าของหอเปิดไป ค่ะ
โอ้โหทำไมทำกับเจ้าของหอแบบนี้ล่ะอุตส่าห์ให้มาเช่าเนี่ย
เจ้าของห้องชื่อคุณทิติพงศ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับ อยู่ในตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่เล่าให้
ช่วงปลายเดือนตุลาคมเนี่ยมีผู้หญิงทักแชทมาขอเช่าห้องพัก
เธอจะอยู่กับแฟนแล้วก็ลูกน้อยอีกคนนึง ก็ตกลงค่าเช่ากันเป็นรายเดือนนะคุณผู้ชม ค่ะ
เขาเช่ากันเดือนละ สี่พัน บาทมีค่าประกันอีก สี่พัน
ทางฝ่ายลูกค้านะบอกว่าจะมาอยู่วันที่หนึ่งธันวาคม
บอกว่าเพิ่งได้งานทำที่ห้างดังในตัวเมืองเชียงใหม่เลย
แต่ต่อมาผู้หญิงคนนั้นทักแชทมาอีกว่า
ที่พักเดิมมาหมดสัญญาแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาอยู่เลย
แต่ขอต่อรองขอจ่ายเป็นรายวันแล้วกัน

ขอจ่ายเป็นรายวันวันละสองร้อยห้าสิบบาท
คุณทิติพงศ์เจ้าของห้องเนี่ยก็ตกตกลงครับ

พอมาถึงคืนที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ทั้งสามคนก็คือพ่อแม่ลูกนั่นแหละ
ที่จะมาเช่าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มามาขออยู่เลย
คุณทิติพงศ์บอกโอ้เห็นแล้วก็สงสาร

มามาเข้ามาพักได้เลยเข้ามาพักได้เลย
พอเข้ามาอยู่ปุ๊บปรากฏ
ตกลงไว้จะจ่ายรายวันวันละ๒๕๐ไม่จ่ายครับคุณผู้ชม
แล้วฝั่งลูกค้านะ

วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเลยละกัน
คุณทิติพงศ์ก็ยังเห็นใจอีกบอกว่าอ๋อ

โอเคเดี๋ยวให้ทำงานก่อนรอได้เงินเดือนก่อน
แต่เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ตั้งแต่เข้ามาอยู่เนี่ยทั้งคู่ไม่ออกไปไหนเลยนะ อืม

ไม่ออกไปทำงานเหรอ เออไม่ออกไปไหนเลย
เขาก็ให้ใช้ห้องครัวร่วมกันด้วย
เพราะเข้ามาอยู่เนี่ยมีแค่กระเป๋าสองใบเท่านั้น
พอมาถึงสิบเอ็ดโมงของวันที่สิบห้าพฤศจิกายน
คุณทิติพงศ์เนี่ยกำลังจะออกไปไปขับแกรปไปวิ่งแกรป
ครับเปิดดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือเห็นว่า
เฮ้ยทั้งคู่หนีออกจากห้องพักไปแล้ว

เปิดห้องดูก็เป็นตามคลิปแรกที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูเลยฮะ
ขยะเต็มห้องเลยเกลื่อนไปหมด
คุณทิติพงศ์ก็เลยเอามาโพสต์เตือนภัยครับให้ระวัง
ทั้งครอบครัวนี้ด้วย ทั้งสามีภรรยาแล้วก็ลูกด้วย
ค่ะ ว่าอาจจะไปก่อเหตุกับห้องเช่าที่อื่นอีก

นี่มาอยู่แค่ครึ่งเดือนแค่สิบห้าวัน
ไม่อย่างนั้นขยะเนี่ยอาจจะรกเต็มห้องมากกว่านี้ครับ
ต่อไปเขาเองก็ต้องเลือกผู้เช่า
ไม่อยากมาเป็นผู้เสียหายอีกแล้วก็เข็ดแล้วครับ
ที่อุตส่าห์ใจดีให้คนมาเช่า